เรื่องของอุทาหรณ์หน่อยนะฮะต้องเตือนกันไว้นะครับ
มีคุณยายท่านหนึ่งลูกสาวก็กำลังเก็บกวาดบ้านนะฮะแล้วก็มีกองขยะอยู่
คุณยายก็เลยไปเผาให้ไม่รู้ว่าในกองขยะมันมีขวดสเปรย์อยู่
ค่ะ ระเบิดสิฮะไปดูนะครับ
เจ้าเผาขวด มันว่าเปิดขวดมันเคลียร์ขวด
ตายไฟ ป่าคุณอะโอ้ ยโอ้ยไม่พาไม่พาเจ้าคือบ่มามอด

แล้วนี่สะเก็ดแล้วก็เปลวไฟเนี่ยมาที่ราวตากผ้าตรงนี้นะฮะ
ค่ะผ้าที่ตากไว้เนี่ยโอ้โหไฟลุกเลยอะค่ะ
จังหวะกองขยะมันอยู่ด้านในมาของกล้องวงจรปิดพอดี
ค่ะแต่เห็นไฟแบบแล้วปุ้งขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ
ไฟลุกแล้ว คือคุณยายเนี่ยความจริงขาแข้งไม่ค่อยดีนะฮะ
ปกติแกเดินไม่ค่อยจะไหวนะคะ แกบอกเห็นไฟลุกไหม้นี่แกไม่รู้เดินได้ยังไง
นี่ ใช่เห็นไหม โอ้โหนี่ฮะ คงตกใจอะ
น่ากลัวจริงนะครับโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
ลูกสาวก็เอาคลิปนี้มาลงติ๊กต๊อกเอาไว้นี่ก่อนจะเกิดเหตุนะฮะ
คุณยายก็มาช่วยดูกองขยะนี่แม่ช่วยลูกหน่อยเนาะ แม่ก็อยากช่วยลูกหลานจัดการงานบ้านอะ ค่ะ
นี่ลากขยะมาเห็น เห็นไหม แต่ก็เดินช้าอยู่ แกก็เดินไม่ค่อยไหวจริงเนี่ยค่ะ ช้า
แต่ก็พอเดินได้เห็นไหมฮะแล้วก็ไปจุดไฟเผาขยะ
แล้วก็ตู้มอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละลูกสาวมาลงนะฮะในติ๊กต๊อกนะครับบอกว่าหากไม่มีกล้องวงจรปิด
คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับแม่นะ นี่ฮะ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ
เราลงพื้นที่ไปนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับเจ้าของคลิปนะฮะคุณมัทุรส คุณมัทุรสบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
บ้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูวันนั้นเธอก็เก็บข้าวของออกมาทิ้งนะ
เพราะเดี๋ยวจะต่อเติมบ้าน ยังไม่ได้คัดแยกขยะเอามากองรวมกันเอาไว้ นะ
ทีนี้เธอเนี่ยออกไปข้างนอกก็แม่เนี่ยก็มาเผาขยะ หวังดีอยากจะช่วยลูก
จากนั้นเสียงระเบิดดังตู้มขึ้นแล้วไฟก็ลามไปติดผ้าปูที่นอนที่ตากอยู่
ดูกล้องแล้วแบบโหตกใจมากเลยค่ะทำแบบ รีบมาแล้วมาเห็นแม่นอนอยู่ตรงแค่
มากเลยพอเปิดประตูมานี่กลิ่นควันไหม้นี่แบบคุ้งค่ะเป็นดูกล้องเป็นระยะระยะ
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ายังไงค่ะก็ถ้าเกิดว่าก็จะ
แต่คือตกใจไปแล้วคือหูแกคงชาไปหมดแล้วค่ะโทรมาก็ไม่ได้รับสายหรือว่า
เรียกใส่กล้องก็ไม่ได้ยินแล้ว อ่า
เห็นจากกล้องวงจรปิดตอนออกไปข้างนอก ตะโกนเรียกผ่านกล้องมาก็ตอนนั้นก็คุณยายก็คงจะชุลมุนวุ่นวายอะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับคุณยายแพงศรีนะฮะ นี่วันนี้เราก็ได้เจอนะฮะ
นี่คุณยาย ปกติไปไหนต้องมีวอคเกอร์อันนี้คอยค้ำคอยเข็นไปด้วย
คุณยายบอกว่าวันนั้นตั้งใจจะเผาขยะลูกสาวเนี่ยขนขยะมากองเอาไว้นะ
ก็ โยนขยะนี่แหละเข้ากองไฟจุดไฟเผาก็โยนเข้าไปโยนเข้าไป
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้กระป๋องแบบนี้กระป๋องสเปรย์ มันจะระเบิดได้
ยายก็บอกเข็ดเลยตอนนี้เข็ดแล้วจะไม่เผาอะไรอีกแล้ว
หรือไม่ถ้าต้องทำเนี่ยต้องดูให้ดีก่อนก็เลยฝากเตือนว่าอย่าทำเรียนแบบยายนะ
นี่เศษกระป๋องใช่ไหมคะนี่ค่ะที่อยู่ในมืออืม
นี่คือระเบิดออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่ดีนะไม่กระเด็นไปโดนใครด้วยนะ
กระเด็นโดนคุณยายขึ้นมานี่เจ็บนะฮะคือแกเห็นกระป๋องแกก็โยนเข้ากองไฟ
ซึ่งความจริงไม่ได้นะฮะทิ้งไว้ในรถยังอันตรายเลยนะเวลามันร้อนนะฮะ
ส่วนที่ไปดึงผ้าปูที่นอนเอามาดับไฟเนี่ย คุณยายแพงศรีบอกตอนนั้นก็ตกใจมากนะ
ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่า เดินไปไหวได้ยังไง ปกติจะเดินจะเหินยังลำบาก ค่ะ
นี่ต้องใช้วอคเกอร์คอยค้ำอยู่
เผาย่ายสีวางสิอุ้ยย่ายเห็นย่ายยาน ตกใจ วิ่งได้เฉย ใหม่วาบวาบยังมันกระพือหันไหม ตอนนั้นตกใจเลยวิ่งได้เฉย อืม ทางลูกสาวนะครับบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนแล้วก็ทุกบ้านเลยนะครับ
จะทิ้งขยะอะไรก็บางทีอาจจะต้องแยกให้เรียบร้อยเลย ค่ะ
ขยะอันตรายก็ต้องกันส่วนเอาไว้เลย
หรือไม่ก็ต้องบอกคนเท่าคนแก่เอาไว้ให้ชัดเลยว่าอันไหนที่ทำได้อันไหนที่ทำ